คุณผู้ชมครับทางด้านของอาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
แสดงความเห็นเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

หากว่าในอนาคตจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์
แต่ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับทุกฝ่ายด้วย
ได้พูดถึงแนวทางแนวคิดการนำหวยออนไลน์มาออกรางวัล
แทนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบปัจจุบัน
เป็นคำอธิบายจากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
ที่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ภายในงานเสวนาเรื่องหวยสามสิบล้านโอละเวง
โรงแรมเอเชียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

สลากใบเดียวทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งบานปลาย

หรือว่าจะชุดหรือว่าจะใบก็ตาม
ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งบานปลาย

ถ้าในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงการซื้อสลากแบบเดิม
ไปเป็นการซื้อสลากแบบออนไลน์
เอาฟังเหตุและผลของอาจารย์หน่อยฮะ

แต่ว่ามันหวยออนไลน์เนี่ยมันขายเกินราคาไม่ได้ไง

คนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจะชอบไหม

แล้วก็จะมองว่าบริษัทที่ผลิตออนไลน์

ถ้าหวยออนไลน์ปั๊บเนี่ยขายเกินราคาไม่ได้แน่นอน

และเขาจะมองว่าไอ้คนที่ตั้งเครื่องคือคนที่ได้กำไร
เราก็มองว่าคนตั้งเครื่องก็ต้องสัมพันธ์กับกรรมการ

มองในแง่ว่าแต่ละคนจะได้ประโยชน์จนทำงานไม่ได้

แต่ว่าขายราคานั้นจริงนะ

ถ้าไม่พิมพ์นิ้วมือก็ถือว่ามันยังไม่ขายใคร
เออก็ทุกวิถีทางในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้

วันพ้นหวย สามสิบ ล้านสังคมไทยเรียนรู้อะไร

คดีหวย สามสิบ ล้านทำให้สังคมหันมาจับตามองเรื่องของจริยธรรมของคน
รวมไปถึงการทำงานของตำรวจ
ตลอดจนกระบวนการยุติธรรมว่ามีความโปร่งใสหรือไม่
และใครกันแน่ที่โกหกนะครับ

ตัวแทนองค์กรผู้พิการและผู้ค้าสลาก
ก็มาร่วมในวงเสวนานี้ด้วยนะครับ
ว่าการออกสลากแบบออนไลน์

อาจจะส่งผลกระทบกับผู้ค้าสลากจำนวนมากนะ
เพราะสลากแบบออนไลน์ออนไลน์ไม่ได้เอื้ออำนวยกับผู้ขายคนพิการมากเท่าไหร่นักนะครับ
ด้านของรองศาสตราจารย์นวลน้อยตรีรัฐผู้มนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน
คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมีความเห็นนะครับว่า
ปัญหาการนำเสนอข่าวหวย สามสิบ ล้านของสื่อมวลชนที่มีมาอย่างต่อเนื่องนานกว่า สาม เดือน
จะกลายเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้คนในสังคมเข้ามาเล่นการพนันมากขึ้น
ซึ่งหากวิเคราะห์จากสถิติการสำรวจของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันปีล่าสุด
เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกลายเป็นการพนันที่มีประชาชนเล่นเป็นอันดับต้นกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
ส่วนหนึ่งเกิดจากการเข้าถึงสลากได้ง่ายขึ้น
ซึ่งหลังจากมีการควบคุมราคาก็พบว่าการผลิตสลากออกมาก็มีจำนวนมากขึ้นเช่นกัน
เพื่อตอบสนองความต้องการทางการซื้อสลากของประชาชนนั่นเองนะครับมันก็ไปผัวพันกับเรื่องของหวยใต้ดินด้วยนะ